เป็นการไปใช้ประตูมณีนพรัชแทนนะครับ

รายงานมาจากพระบรมมหาราชวังครับ
โดยประชาชนจะเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เบื้องหน้าพระบรมโกศทางประตูมณีนพรัตน์

จากนั้นก็จะกลับเข้าที่ประตูวิเศษชัยศรี
ตามปกติจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
วันแรกของการเปลี่ยนประตูทางเข้าถวายสักการะ
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดูสิตมหาปราศาสตร์

เจ้าหน้าที่เริ่มปล่อยแถวประชาชน
เต็นต์รอคอยด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรี
เลี้ยวซ้ายไปตามถนนหน้าพระลาน
ก่อนเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง

ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา

จะให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าชมวัดพระศรีรัตน
ราชวัง โดยเจ้าหน้าที่จะสลับการปล่อยแถวระหว่างประชาชนที่มาถวายสักการะพระบรมศพและนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวค่ะ
เขาจะเดินเข้ามาได้สองทางคือรัตนโกสินทร์กับ ช้างโรงสีตรงกระทรวงมหาดไทยข้ามมาเดินไกลนิดหนึ่งแล้วก็มารอจุดตรงนี้เขาต้องรอ นะรอให้ขบวน
วนของล็อตแต่ละล็อตเนี่ยของคนไทยหมดแล้วก็เราก็วาง police line แล้วเขาเข้าเข้าประตูวิเศษชัยศรีนะอีกเส้นทางหนึ่งถ้ามา มาท่าท่าเรือก็จะมาทางนี้ นะครับก็ต้องมารอจุดพักคอยตรงนี้แต่เริ่มแปดโมงครึ่งเหมือนกัน มีฮะตอนนี้ผมสั่งแล้วฮะว่าให้ตำรวจท่องเที่ยวนะฮะมาดูทุกจุดเลย
เดี๋ยวจะดูจุดตรงสารหลักเมือง
รัตนโกศิลป์ท่าช้างนะครับ

ตรงนี้จะมีเจ้าที่ทั้งตำรวจทหาร
และสำนักพระราชวังคอยดูให้นะครับ

คนไทยเราอย่าเพิ่งไปคิดนะครับว่านักท่องเที่ยวมาแซงคิว
เอ๊ะมากราบพระบรมศพหรือเปล่านะฮะ
ไม่ใช่นะฮะเขาเข้าไปแล้วเขาก็แยกไปดู
บริเวณพระบรมหาราชวังแล้วก็ วัดพระแก้ว
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพ
ต้องเดินเข้าประตูมณีนพรัฐไปจนถึงเวลา สิบหก นาฬิกา
จากนั้นจะกลับมาเข้าประตูวิเศษชัยศรีตามปกติ
จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
นายชวานเกรดประดิษฐ์วิศวกรการบินวัยหกสิบเก้าปี
บริษัทผลิตเครื่องบินค่าใหญ่ของโลก
ขอลางานกลับมาจากสหรัฐอเมริกา
เพื่อมาถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ทรงทำเพื่อประสบกรณิกรชาวไทยค่ะ
ซึ่งในพระมหานุคุณของพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างอย่างลึกอย่างลึกซึ้ง
ครับแล้วก็จะมากราบเคารพท่านในฐานะที่ผมก็ได้เกิดมาเป็น ประชาชนไทย
ผมเกิดจังหวัดพิจิตร แล้วได้ไปอยู่ในอเมริกาอายุ ยี่สิบสอง
แต่ตลอดมาผมก็เคารพท่านมาตลอดครับครับ
พอภูมิใจมากครับเพราะผมเกิดมาในแผ่นดินไทย
เวลาผมจำได้ว่าตอนที่สมัยผมเป็นเด็กๆนี่
ได้ดูหนังพอหนัง จบแล้วก็จะมีเพลงสรรเสริญพระบารมี
ผมก็ยืนตรง บอกว่า จะทำทุกอย่างเพื่อแผ่นดินให้เจริญรุ่งเรือง
และไม่ใช่แค่ประชาชนคนปกติที่เดินทางมาเป็นจิตอาสา
ทำดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
แต่ผู้พิการแขนขาอย่างนายปียบุตรเทียนคำศรี
ก็มาเป็นจิตอาสาแจกของและเก็บขยะเป็นประจำทุกวัน
สะท้อนความรู้สึกผ่านตัวหนังสือที่ติดไว้กับรถวิวแชร์ว่า
ให้ทุกคนเข้มแข็งรู้รักสามัคคีและเดินตามรอยพ่อค่ะ
ที่เขียนเนี่ยเพราะว่าเป็นความจริงทุกอย่าง
คนเราจะมองอยู่แค่ไม่กี่อย่าง
คือหนึ่งอันดับแรกคือมองการด้วยเป็นการเห็นแก่ตัว
แต่ที่ผมเขียนลงไปเนี่ยคือจะมีอยู่คนเดียวเลย

และและคือคือทำเพื่อคนอื่น
คือพ่อไม่เคยสอน

คาดหวังอย่างเดียวคือว่า
อยากให้ทุกคนถ้าที่ได้เห็นข้อความของผม

แต่ทำไมเราไม่ทำ
ขณะที่เต็นต์จุดบริการเปลี่ยนชุดดำสุภาพฟรี
พบว่ามีประชาชนที่แต่งกายผิดระเบียบจำนวนมากมาใช้บริการ
โดยประชาชนต้องมีบัตรเปลี่ยนชุดจากเจ้าหน้าที่อาสาจากเต็นต์รอคอย
และบัตรประชาชนเพื่อนำมายืมชุด
เมื่อเปลี่ยนเสร็จก็จะได้กลับเข้าไปอยู่ในคิวเดิมโดยไม่ต้องรอต่อแถวใหม่ค่ะ
กอรรสฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้พิการที่จะเดินทางมาถวายสักการะ
พระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าเป็นหมู่คณะ
ให้เดินทางมาในวันธรรมดาและมีเจ้าหน้าที่ดูแล
หรือจะประสานงานล่วงหน้ามาที่กอรรศนะคะ
เบอร์สายด่วน หนึ่งแปดเก้าเก้า เพื่อจะได้มีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่คอยดูแลไว้ล่วงหน้า
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ